ร้านนี้คุณผู้ชมที่จังหวัดเลยเนี่ยค่ะค่ะ
มีแม่ค้าคนหนึ่งเขาผันตัวจากพนักงานบริษัทนี่แหละค่ะ
ไปเปิดร้านส้มตำฝีมือเด็ดแซ่บเผ็ดเท่ากับพริกทั้งสวนเลยคุณผู้ชม
ไปดูกันหน่อยว่าเขาจะขายดียกครกกันขนาดไหนค่ะ
ไปร้านนี้ส้มตำยกครก
ร้านนี้อยู่ที่ถนนมะลิวันอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ

แม่ค้าก็คือนางรัชดาภาวันปลั่งค่ะ
เธอเป็นเจ้าของร้านอดีตเป็นพนักงานบริษัท
แต่ว่าแหมเจอพิษเศรษฐกิจก็เลยหันมาเปิดร้านส้มตำด้วยตัวเองเลยค่ะ
ต้องบอกว่าความพิเศษอยู่ที่รสชาติแซ่บนัวนี่แหละ
มันต้องจัดจ้านถึงใจ
ลูกค้าติดอกติดใจมาทานไม่ขาดสายเลยนะคะ
เพราะว่านอกจากรสมือที่อร่อยแล้ว
วัตถุดิบต่างที่เธอนำมาใช้ก็ยังสดใหม่ด้วย
อย่างพวกเส้นมะละกอเมื่อสักครู่ก็เป็นมะเขือเทศ
แล้วเมื่อกี้เนี่ยนะพวกปูทั้งหลายแหละคัดมาอย่างดี
อย่างปูทะเลสั่งมาจากสมุทรสาคร

หอยทะเลก็สั่งมาจากภาคใต้เลยทีเดียว

กุ้งก็ซื้อมาจากเกษตรกรชาวจังหวัดเลยนะคะ
วัตถุดิบต้องสดใหม่ของพวกนี้ถึงจะอร่อย
ส่วนเรื่องของราคาก็ย่อมเยาว์ค่ะ
ตำทุกชนิด สามสิบถึงห้าสิบ บาท
แต่ถ้าเป็นพวกทะเลหนึ่งร้อยบาทต่อครก
วันหนึ่งคุณผู้ชมคะลองดู
เมนูเนี่ยหลากหลายให้เราได้เลือก

ใช่แต่ว่าเธอก็ขายได้ดีนะคะ
ไม่ต่ำกว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ครก
เรียกว่าขายดีจนล้างครกแทบไม่ทันเลยนะคะคุณผู้ชม
ให้ดูกันไปบรรยากาศร้านนี้นะคะ
ใครอยากที่จะไปแซ่บยกครกก็มากันเลยค่ะ
ที่ร้านส้มตำยกครกนะคะ
เลี้ยวขวาเข้าถนนสายวังสะพุงผาน้อยประมาณสองกิโลเมตร
อยู่ในเขตอำเภอวังสะพุงนี่แหละ
ร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงจนถึงบ่ายสามไม่มีวันหยุดนะคะ
ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้คุณผู้ชมโทรสอบถาม
สั่งจองจองโต๊ะกันก่อนเลย
ส้มตำยกครกจังหวัดเลย
ดูจากสีสันของหน้าตาส้มตำแล้วเนี่ย

มันดูสีสันสดใสจัดจ้าน

ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากที่ให้เห็นว่าร้านนี้น่าไป
แล้วยังเห็นไอเดียของคนทำมาหากินด้วยว่า
จริงแล้วการประกอบอาชีพเป็นของตัวเองเนี่ย

แล้วก็ประสบความสำเร็จได้แบบพี่คนนี้แหละ เอาล่ะ